มาดูอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ที่จังหวัดภูเก็ตเกิดเหตุการณ์นักท่องเที่ยวสาวเป็นนัก ท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็นชาว รัสเซียครับอืม

เอาสีกระป๋องเนี่ยไปพ่นตามถนนน่ะ เป็นคำพูดบ้างเป็นภาพบ้างเนี่ยนะคะคือช่วงนั้นมีคนเห็นเหตุการณ์ เขาก็ถ่ายคลิปคลิปไว้และในเหตุการณ์เขาก็มีการสอบถามว่าคุณรู้ไหมว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันผิด กฎหมายนะ มันผิดกฎหมาย ไทยนะแต่เธอก็เฉย ครับ อืมผิดผิดกฎหมาย เออ
ตอนที่ตอนที่ ถาม ไปเนี่ย เขา ตอบมา เป็ น ภาษารั สเซีย It's prohibited to do this on the road.
ก็เลยต้องถามว่าแล้ว คุณพูด ภาษาอังกฤษ ได้ ไหม You know, you gotta clean it up,
เราจะได้คุยกันต่อว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันไม่ถูกต้อง ไม่หยุดนะเนี่ย

ไม่หยุดค่ะนี่ก็ทำไปเรื่อยหลายสีด้วยนะคะ
เอาไว้แสดงให้เห็นพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวสาว
ชาวรัสเซียคนนี้นะคะถือสีสเปรย์ลงมาพ่นที่ถนนสาธารณะ
จุดนี้ก็คือเทศบาลตำบลราวัยอำเภอเมืองภูเก็ต

นักท่องเที่ยวสาวรายนี้ตอนแรกเขาขับรถมาก่อนนะ
จอดริมถนนก่อนที่จะลงมาเอาสีที่เตรียมมาด้วย
ฉีดพ่นใส่ถนนเป็นคำพูดต่าง
คนที่ถ่ายคลิปก็ตักเตือนบอกเนี่ยมันผิดกฎหมายนะคุณนะ
ทำความสะอาดก่อนก่อนที่จะไปเนี่ย
แต่ดูเหมือนว่านักท่องเที่ยวสาวรายนี้ไม่เข้าใจ
แล้วก็ไม่ได้สนใจก่อนที่จะเปิดประตูหลังรถเนี่ย
เอากระป๋องที่ตัวเองกระป๋องสีที่พ่นเอาไปเก็บเท่านั้นเอง
แล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรที่ถูกตักเตือนไปนะคะ
ภายหลังจากที่ คลิปนี้ถูกแชร์ลงไปในโลกโซเชียลมีเดีย
คนมาแสดงความคิดเห็นเยอะแยะเลยนะคะ
เจ๊คือคนดีของสังคมก่อนที่จะโดนตามจับมาจ่ายค่าปรับแน่
นี่เขาพูดถึงนักท่องเที่ยวสาวรายนี้นะคะ

บอกว่าการกระทำนี้ไม่เหมาะสมและผิดกฎหมาย
เรียกร้องให้ตำรวจในพื้นที่เร่งติดตามจับกลุ่มตัวนักท่องเที่ยวสาวรายนี้มาตักเตือนหน่อย
ล่าสุดค่ะนายอารินโสลดเป็นนายกเทศมนตรีตำบลราวัยเข้าพบตำรวจสภ.ฉลองนะคะ
ไปแจ้งความเองเลยให้ดำเนินคดีกับผู้หญิงคนนี้
โดยนายอรุณเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น แปดโมงเช้าเมื่อวานนี้ที่ถนนเลียบหนองน้ำในหาน
จุดใกล้ประตูเปิดปิดน้ำริมชายหาดในหานตำบลราวัย
แจ้งข้อหากระทำความผิดตามกฎหมายพรบรักษาความสะอาดมีโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทนะคะ
อย่างไรก็ตามเก้าโมงเช้าที่ผ่านมาเทศบาลได้ลงพื้นที่ไปทำความสะอาด
หลังจากมีการโพสต์คลิปคลิปนี้ออกไปมีคนมาให้ข้อมูลเหมือนกันเขาเห็นภาพผู้หญิงคนนี้นะ
ให้ข้อมูลมีการไปส่องไอจีเขาไปเจอไอจีผู้หญิงคนนี้แล้ว
ระบุชื่อว่าอันนี้ตอนแรกได้ชื่อก่อน
ได้เฉพาะชื่ออนัสตาเซีย รู้มาแค่นี้
แต่สองทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะตำรวจสภ.ฉลองทำงานรวดเร็วนะคะ
ร่วมกับตมภูเก็ตไปเลยค่ะ ตามไปเจอผู้หญิงคนนี้แล้วนะคะ
ชื่อจริงอนาสตาเซียบรายันสยาก้าสัญชาติรัสเซีย
โดยจากการสอบถามเธอยอมรับเป็นเธอจริงๆแหละพ่นสีสเปรย์บนท้องถนนเนี่ย
ธอทำจริง เขาถามว่า ทำไปทำไม ทำไปทำไมคะ
ต้องการตามหาแฟนนุ่มที่หายตัวไปหลายปีเธอบอกแบบนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาขีดเขียนพ่นสีบนถนนในที่สาธารณะ
ผิดตามพรบรักษาความสะอาดปรับไป ห้าพัน บาท แล้วก็ปล่อยตัวไปนะคะ
แฟนจะมาเห็นไหมฮะ แฟนอยู่ไหนทำไมพ่น แล้วแฟนอยู่ไหน
ที่นี่ อืม อ่า ถ้าแฟนอยู่รัสเซียเห็นไหม

นบินอยู่ข้างบนเห็นถนนไหมหรือยังไง?